มค

ในเช้าวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้

ว่าแม้วันนี้คุณจะได้สัมผัสอากาศที่เย็น

แต่ว่าต้องเตือนกันไว้เลยนะครับบ้านเราเกือบจะแทบทุกภาคนะครับ
วันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน และพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
อาจจะเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนได้
โดยเจอทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างที่เห็นนี้
รวมถึงมีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
มีปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในระยะนี้
อยู่ประมาณ สาม ปัจจัยที่สำคัญที่เข้ามา มีผลกระทบต่อบ้านเรานะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมจะได้รับทราบอยู่แล้วว่ามีคลื่นกระแสลมตะวันออก
นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในบ้านเรานะครับ
การพัดเข้ามาแบบนี้นะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อม
ว่ากำลังจะนำฝนเข้ามา
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับฝนไปตกอยู่ที่ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนาม
แต่ว่าขึ้นกระแสลมตะวันออกก็ยังคงพัดผ่านบ้านเราอยู่นะครับ
ปัจจัยที่สองที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรานั่นก็คือเรื่องของบริเวณความ
กดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้ก่อนหน้านี้แผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราแล้วแล้วก็แผ่กลับขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้แผ่ลงมาปกคลุมในบ้านเราอีก

ก็เป็นการแผลลงมาปกคลุมของมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรง
ก็จะส่งผลต่อบ้านเราให้ช่วงแรกของการแผลลงมาปกคลุม

ทำให้อาจจะมีฝนฟ้าขนองฝนตกหนักเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะเริ่มที่ภาคอีสานก่อน
เพราะว่านี่แหละมวลอากาศเย็นแผ่ภาคอีสาน

รวมถึงลงมาภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยนะครับ
อีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือมรสุมฤดูหนาว
หรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็อ่าวไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ
เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่เขาแผ่ลงมาปกคลุม

ที่ทำให้บ้านเรามีอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
และหลังจากฝนตกในระยะ หนึ่ง สอง สาม วันนี้นะครับ
ก็จะทำให้อากาศในบ้านเรานั้นเย็นขึ้น
โดยภาคอีสานจะมีอุณหภูมิลดลงไป
ถึงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของภาคกลางเองแล้วก็ภาคตะวันออก

โดยภาคกลางอุณหภูมิจะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

อุณหภูมินั้นก็ลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ในระยะต่อมาหลังจากที่เราเผชิญฝนไป สองถึงสาม วันนี้
คุณผู้ชมครับมาตรวจสอบฝนกันนะครับ
ปริมาณน้ำฝนแล้วก็สถานการณ์น้ำฝนนั้น
จะเป็นอย่างไรในบ้านเรานะครับ

สีเขียวสีเหลืองแบบนี้นะครับ

กลุ่มก้อนเมฆจะปกคลุมส่วนใหญ่นะครับ
ก็ไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศ

นอกจากนี้นะครับสถานการณ์ฝนตั้งแต่ช่วงเช้า
จนถึงช่วงค่ำวันนี้นะครับมีการคาดการณ์ไว้

บริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
หลังจากนั้นช่วงบ่ายกลุ่มฝนก็จะเริ่มเคลื่อนเข้ามา

แล้วก็มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
ส่วนช่วงเย็นนะครับกลุ่มฝนยังคงเน้นตก
บริเวณภาคอีสานภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก

แล้วก็ยังมีโอกาสตกในบริเวณดังกล่าวไปจนถึงช่วงดึกนะครับ
โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักในวันนี้นะครับ
ได้แก่จังหวัดราชบุรีสมุทรสงครามเพชรบุรี

รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย

ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริคัน
ชุมพรสุราธานี แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชครับ
ตรวจสอบเรื่องของอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า
วันนี้กันบ้างนะครับในพื้นที่สีเขียว
คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอทีวี
ก็จะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่เย็น

วันนี้ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ต่ำสุดในเช้าวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสครับ

แผ่ปกคลุมเป็นวงกว้างมากขึ้นในพื้นที่ภาคอีสาน
ทำให้อุณหภูมินั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ก็เหลืออยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนในเช้าวันศุกร์นะครับพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว
คือมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วล่ะครับ

ฝนตก หนึ่งถึงสอง วันนี้หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงนะครับ
โดยเฉพาะอีสานลดลงไปถึง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส

ดูแลสุขภาพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง

ทุกเช้าทุกค่ำทุกช่วงเวลาเลยนะครับ

ก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศต่างประเทศกันด้วยครับ
ส่วนนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ